ที่มาของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เมื่อก่อนนี้พี่ก็ไปขายอยู่กับปู่กับย่าเนอะ
พอดีปู่กับย่าเขาเลิกขายแล้วเราก็มาเปิดเอง

หนึ่งในขอนแก่นคนเดียวเลย อ๋อ

หนึ่งในขอนแก่นในยุคสมัยนั้นนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดปีนี้แหละ

เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังมากที่ขอนแก่น
เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เมนูเส้นอย่างเดียวนะครับ

อย่างตอนนี้ก็ให้อาหารม้าแคละอยู่
กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวี

ที่มีเมนูเส้นเยอะที่สุดฟินที่สุด
และยี่ยวนชวนหิวมากที่สุดในประเทศไทย
แม้แม้จะเป็นอะไรไปได้นอกจากเล่าเส้นเป็นเรื่องยังไงล่ะคะ
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง
และอ้ายน็อตพาแฟนไปล่องเรือชมความงามของทะเลบัวแดง
พร้อมตามหาร้านเส้นเด็ดที่อำเภอกุมภาวะปี

วันนี้ขอขยิบลงมากันที่จังหวัดขอนแก่น
เมืองเสียงแคนดอกคูณส่วนรวมผ้าไหม
แต่เรื่องอาหารการกินโดยเฉพาะเมนูเส้นของที่นี่
เขาก็ไม่ได้น้อยหน้าจังหวัดไหนเหมือนกันนะคะ
เริ่มต้นความแซ่บด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดัง
และเป็นตำนานความอร่อยมามากกว่า สามสิบ ปี

ด้วยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแป้งบางนุ่มไส้ทะลักสูตรเก่าแก่
ครองใจชาวขอนแก่นมานานถึงสิบปี

และปิดท้ายกับสองเมนูสปาเกตตี้
ในคาเฟ่และฟาร์มม้าหนึ่งเดียวของเมืองแคน
และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเฮียน็อตของเราก็พร้อมแล้ว
แฟนรายการก็คงพร้อมแล้วเช่นกัน

ไปม่วนซื่นกันกับกองทัพเมนูเส้น

เมืองคูณแห่งนี้นะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับผมร้านแรกที่ผมจะพาไปนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังของจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับผม
เปิดมายาวนานกว่าสามสิบปีแล้วนะครับผมตลอดเวลาที่เปิดนะครับ
มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวล่ะครับ
ได้รับชื่อว่าเป็นขวัญใจของชาวขอนแก่นเลยทีเดียว
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับแม่แนงครับผมนี่นะฮะหนึ่งในร้านที่เรียกว่าโด่งดังมากๆนะครับประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับกับร้านรสเด็ด

เห็นขายเยอะแยะหมดเลยที่ว่ารสเด็ดนี่อะไรเด็ดกันแน่ เอ่อพูดถึงเด็ดก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดค่ะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ด เด็ดยังไง
อร่อยค่ะลูกอร่อยมากเลย ใช่คนเต็ม ทั้งวันค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมบอกคนเต็มกันทั้งวันเลย ทีเดียวนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ด อ้าวต้องถามอย่างนี้ ที่มาของการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เมื่อก่อนนี้พี่ก็ไปขายอยู่กับปู่กับย่าเนาะ พอดีปู่กับย่าเขาเลิกขายแล้วเราก็มาเปิดเอง อยู่ที่ถนนลื่นลมค่ะ ขอนแก่นจ้ะ เป็นลูก สะใภ้ เออใช่ ใช่ใช่ ค่ะ พอดีคุณย่าเสียครับที่ไหนที่เราขายกับปู่ย่าขายที่ไหน อยู่ในขอนแก่นเหมือนกันอ่าตอนแรกเราก็เป็นเหมือนกับว่า ลูกหลานเขา ไปช่วยเขาทำนู่นทำ นี่ปู่กับย่าเลิก เพราะอะไรถึงเลิกอะ เขาก็เลิกขายเราก็มาเป็นหนึ่งในขอนแก่นคนเดียวเลย อ๋อหนึ่งใน

มจ้ะเนื้อพวกเนื้อเปื่อยพวกพวกเนื้อตุ๋นพวกเนื้อ
สดอย่างนี้นะลูก อืมอะเด็ดขนาดนี้ถามได้ไหมว่า ค่ะ
ขายดีแบบนี้วันวันหนึ่งนี่ใช้เนื้อกี่กิโล
เยอะมากเลยลูก ก็มันก็ประมาณไม่ค่อยได้แต่ว่าเยอะหลายหลายหม้อวันหนึ่งก็หกหม้อ ประมาณ หก

เยอะไม่เยอะพี่แนนก็แอบใบ้มาว่าแต่ละวันต้องตุ๋นเนื้อกันถึงหกหม้อเลยทีเดียว
โดยจากที่ลองนับและถามแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็จะใช้เนื้อตุ๋นประมาณหกหม้อ
ซึ่งกะเป็นจำนวนก็ได้เกือบสี่สิบกิโลกรัมเลยล่ะค่ะ
แหมเชื่อแล้วจริงว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังขายดีของเมืองขอนแก่นเขา
ส่วนตอนนี้อยากรู้แล้วล่ะว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยเด็ดขนาดไหน
เอาละครับบุกเข้ามาแล้วครับตรงนี้นะครับเรามาพูดในเรื่องของเนื้อตุ๋น
ที่ว่าขายดิบขายดีวันละหลายสิบกิโลก่อนดีกว่าค่ะใช้เนื้อส่วนไหนครับ

เนื้อสามชั้นทำไมต้องใช้เนื้อสามชั้นจ้ะ เนื้อสามชั้นมันจะมีมันติดด้วยแล้วมันจะนุ่มนะคะ
ทั้งมันแล้วก็ทั้งนุ่มใช่นะครับผมตัวนี้เราเอามาตุ๋นใส่อะไรบ้าง เรามาตอนแรกเรามาต้มใส่เป็นน้ำซุปก่อน
นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาหั่นแล้วก็มาตุ๋นอีกรอบนึงนะคะ ต้มเป็นน้ำซุปอ่าเป็นน้ำซุปนี่ใช้เวลานานไหมในการต้ม

ชั่วโมงครึ่งได้เนื้อที่สุกได้นุ่มประมาณนึงแล้ว

ใช่ ในการตุ๋นที่เราใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง
เครื่องปรุงมันก็จะมีส่วนผสมของเครื่องเทศไทยเครื่องเทศจีนผสมกันนะคะ

ตุ๋นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ

มาดูน้ำซุปกันบ้างนะครับน้ำซุปนี่มีอะไรบ้างน้ำ
ตอนนี้จริงต้องยอมรับเลยว่าฉุนมากเพราะว่าด้วยเครื่องเทศที่แบบอัดแน่นในนี้จริงนะครับ
เพราะฉะนั้นกลิ่นขนาดนี้รสชาติผมว่ารอชิมดีกว่า อะเนื้อสดล่ะเราใช้เนื้อสดไหน ค่ะ
เนื้อสดนี่ส่วนเป็นสะโพกกับเนื้อสันนอกค่ะ เวลาเราเอามาหั่นหั่นแล้วจะไปแช่ฟิตอีกทีนึงนะคะ ครับผม อ่า
ฟิตแล้วก็เอาออกมาอีกวันหนึ่งก็มาให้ละลายแล้วจะเป็นเนื้อที่นุ่ม
คือเราไม่ต้องไม่ต้องใช้ผงหมักไม่ต้องอะไรเลย

แค่เข้าฟรีสหั่นแล้วเข้าฟรีสเท่านั้นอีกวันหนึ่งนุ่มเลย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

ลูกชิ้นก็ก็อันนี้ลูกชิ้นของของก็ตีเองนะคะ แต่ว่าพี่แนนไม่ได้ตีเป็นน้องๆเขาตีอืม
เราทำเองเลยที่นี่เราก็ทำเองเลยนะครับผมอะเส้นเรามีเส้นอะไรบ้างครับ

หมี่กินกับเนื้อดีที่สุด
ขอหนึ่งชามเลยเส้นหมี่เนื้อสด ทุกอย่าง เอาทุกอย่างเลยครับหนึ่งที่ครับ ได้ เอาทุกอย่างเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่เนื้อสดที่จะปลอดสารเท่านั้นนะคะ

ความพิเศษก็อยู่ตรงการลวกเนื้อนี่แหละค่ะ
อยู่ตรงที่การตัดน้ำซุปร้อนมาคลุกกับเนื้อสดในชาม
เพื่อให้เนื้อพอสุกและไม่แข็งกระด้างจนเกินไป
ตักพริกน้ำส้มลงไปคลุกอีกนิดหน่อย

ส่วนจะนุ่มละมุนลิ้นแค่ไหนช่วงหน้ามาชิมพร้อมกันค่ะ